ไทยรัฐนิวโชว์ของคุณผู้ชมยังคงติดตาม

เนื้อเนื้อเน้นเรื่องเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดี

ทิศทางของคดีนะครับส่วนดราม่าอะไรต่าง
ใครที่ดูแล้วอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ
อันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้สึกได้เพราะเป็นปุตุชนคนธรรมดา
แต่เรื่องของความคืบหน้าของคดีทิศทางคดีอย่าให้ไม่อยากให้ทิ้ง
ใช่ค่ะก็คือเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีดูไทยรัฐนิวส์โชว์ไปยาว
จนถึงสามทุ่มครึ่งกันเลยเพราะวันนี้เรารวบรวมทุกอย่างมา
ไม่ว่าจะเป็นข้อข้องใจข้อสงสัยแต่ละคนว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะออกมาในทิศทางไหน
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหฟีดเฟซบุ๊กมันเป็นยังไง
มีแต่เรื่องเดียว ทั้งหน้าฟีดเลย ทัวร์ลงค่ะ
หลังจากคุณแม่ของคุณแตงโมไปนะฮะออกรายการโหนกระแสนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์
พูดถึงเรื่องการยินยอมที่จะรับเงินนะฮะเยียวยา สามสิบ ล้านบาท
ให้อภัยคุณปอคุณโรเบิร์ตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย
แล้วมีการตั้งคำถามผมไม่ได้ตั้งนะคุณแม่ด้วยความเคารพนะฮะ
สังคมตั้งคำถามว่าคุณแม่เห็นแก่เงินมากกว่าชีวิตของลูกหรือเปล่า
อันนี้แรงแรงมากนะฮะ
คือแม่บอกว่าแม่ไม่ใช่แม่หน้าเงินนะ
เพราะว่าสถานการณ์ในการสัมภาษณ์สดเนี่ย
มันมีหลายองค์ประกอบที่ทำให้แม่ต้องพูดออกไปแบบนั้น

นางพนิดาศิรยุทธโยธินนะครับหรือว่าแม่จิ๋ม
แม่ของน้องแตงโมนะฮะคุณแตงโม
ชี้แจงเรื่องเงินเยียวยา สามสิบ ล้านบาท
รวมถึงการให้อภัยปอให้อภัยโรเบิร์ตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย
แต่นะฮะให้อภัยเพื่อนสนิทของคุณตังโมแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เงินสามสิบล้านบาทไม่ใช่เงินที่แม่เรียกจากปอและโรเบิร์ตนะ
แต่เป็นตัวเลขสมมุติที่คิดจากคำนวณจากรายได้ของคุณแตงโม
คูณกับอะไรอะ คูณกับชีวิตของลูกสาวแม่
หลังจากนี้ไปอีกสามสิบปี แม่ยืนยันว่ามันเป็นตัวเลขสมมุติเท่านั้น
แต่ยังไม่เคยมีการตกลงตัวเลข สามสิบ ล้านบาทกับคู่กรณี
แต่การสื่อสารออกไปในโลกออนไลน์นะฮะมันตกหล่นคำว่าสมมุติไป
ทำให้คนเข้าใจผิดว่าแม่ เห็นแก่เงินมากกว่าชีวิตของลูกสาวตัวเอง
ยืนยันว่าแม่ไม่ใช่คนอย่างนั้นฟังเสียงแม่หน่อยครับ
คุณแม่ใช้คำว่าสมมุติว่า
ตรงนี้ไม่ควรหล่นไปจากโซเชียลเลยแต่มันไม่มี
คุณแม่พูดกับพี่หนุ่มสมมุติว่านะ
น้องโมมีรายได้ต่อปีเนี่ยสมมุติละครปีละสองเรื่องถูกไหมคะ
เรื่องละแปดแสนถึงล้านบาท ก็เป็นเงินเท่าไหร่
อะ ก็ สองล้านอะตีซะสองล้าน
ปีละสองล้านก็คูณไปถ้าน้องโมมีชีวิตอยู่อีก
สมมุติสามสิบปี ก็คูณไป
เท่านั้นเองไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเอาเงินลูกหรือเอาเงินใครทั้งสิ้น
เพราะมันไม่มีคำว่าสมมุติว่าคำนี้สำคัญ
ก็คือเงินจำนวนนี้ยังไม่ได้คุยกับปอหรือ
ไม่ได้คุยกับใครเลย ไม่ได้คุยคือมันยังไม่ถึงขั้นตอน
พี่หนุ่มบอกคุณแม่เต็มที่เลยนะคุณแม่ก็มีอารมณ์เต็มที่เหมือนกัน
เพราะว่า มันหลายเรื่องปนกันมันมีมันมีเรื่องของ แอนนา
มีเรื่องอะไรนะอีกคนนึง ฮิปโปด้วยปนเข้ามาด้วย
อีกประเด็นครับเรื่องการให้อภัยเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ให้อภัยปอให้อภัยโรเบิร์ตนะครับ
คือเป็นในแง่ของความรู้สึกที่มีให้กันที่ทั้งสองเนี่ย
ระลึกถึงแม่อยากกราบเท้าแม่และโทรศัพท์มาหาทุกวัน

แม่บอกว่าแม่ชอบคนสุภาพอยู่แล้วนะฮะ

ส่วนเรื่องของคดีเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะขอให้

แม่ก็จะไม่ไปจี้นะว่าตำรวจทำถึงไหนแล้ว
และอาจจะให้ทนายช่วยติดตามให้เรื่องของคดี

ส่วนเรื่องกรมฐานประกันอุบัติเหตุ

ชื่อลูกสาวของคุณกติกเป็นผู้รับผลประโยชน์
ตอนนี้แม่เข้าใจแล้วว่าเงินหนึ่งล้านบาทต้องเป็นของเด็ก
เพราะมันไม่ใช่มรดกเพียงแต่คิดว่าตอนนี้ลูกสาวของกระติก
ซึ่งแตงโมเองก็รักเหมือนลูกอายุแค่หกขวบ
จะต้องมีคนดูแลเงินก้อนนี้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษา
จึงอาจจะยื่นเรื่องไปที่ศาลเยาวชนเพื่อขอดูแลในส่วนนี้ครับ
ตั้งใจตั้งแต่คืนที่จะก่อนจะไปออกรายการอีก
ว่าให้น้องไปเป็นทุนการศึกษาดีกว่า

คุณแม่ไม่มีสิทธิ์คุณแม่มีสิทธิ์ในมรดกของน้องโมเท่านั้น
เท่านั้นก็จะจะเอาไปเนี่ยกรมทันใบเนี้ย
ไปแจ้งศาลแล้วให้ไปส่งที่ศาลเยาวชนดูแล
ว่าจะคุ้มครองให้ได้ยังไงโดยแม่เขาก็ไม่มีสิทธิ์นะ

ก็ให้สารสารเยาวชนเป็นคนตัดสินว่า
เขาจะจะชำระให้น้องเป็นค่าเทอมอะไรยังไงก็แล้วแต่เขา
แม่คุยแต่เรื่องเงินแม่ไม่คุยเรื่องความ
ก็พี่พี่หนุ่ยต้องการพี่หนุ่มต้องการทราบแค่นี้ เน้นเรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องกรมธรรม์แม่หน้าเงิน ใช่ไหม แม่รู้สึกยังไงกับคำนี้ครับ เฉยๆนะ มันไม่ใช่อะ
จากนี้ยังมีเรื่องที่ทนายความเขาก็ออกมาให้ความเห็นทางกฎหมาย
กรณีที่แม่ประกาศว่าเป็นผู้จัดการมรดกของคุณแตงโมเนี่ย
คือถ้าเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยต้องชดใช้หนี้สินให้กับคุณแตงโมด้วยนะครับ
ซึ่งตรงนี้แม่ก็ยอมรับยอมรับจะชดใช้ให้ทั้งหมด
ทั้งบ้านทั้งรถยนต์ที่เป็นหนี้รวมกว่าแปดล้านบาทด้วยกัน
แต่เบื้องต้นแม่ตรวจสอบแล้วหากมีการทำประกันเอาไว้
ก็จะยกประโยชน์ให้กับคนผู้จัดการมรดก
ซึ่งขณะนี้แม่ก็ได้ยื่นขอสารเป็นผู้จัดการมรดกแล้ว
อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนครับ
สินบ้าน หนี้สินรถบ้านสองหลังสองห้องติดกัน ที่เขาอยู่กับคนละห้องกับคุณพ่อนะคะ แล้วก็รถของเขาซึ่งยังผ่อนส่งอยู่เจ็ดล้านบวกลดราคาลดราคาลดส่งไปสองปีละ
เท่าที่คุณแม่ทราบเพราะว่ายังไม่ได้ไปที่แบงค์เลยนะ
ถ้าเจ้าของทรัพย์สินนี้เสียชีวิตนะคะ
ถ้าน้องโมทำประกันไว้กับแบงค์ประกันอัคคีภัยบ้าน
เขาจะยกประโยชน์ให้ผู้รับมรดก รวมถึงรถด้วย
ถ้าน้องโมทำประกันรถ
เขาก็จะยกประโยชน์ให้คุณแม่ผู้ผู้รับมรดก
ครับส่วนคุณแม่คุณแตงโมที่บอกว่าสังคมอาจจะเข้าใจผิด

ก็แหมคุณแม่เป็นคนพูดตรง

ก็อยากจะให้เห็นใจด้วยว่าแม่เสียลูกนะ
เรื่องรถทัวร์จะคันเล็กคันใหญ่ที่จะไปลงคุณแม่เนี่ยนะครับ
ก็แล้วแต่มุมมองเพราะว่าแม่ไม่ได้อ่านกระแสจากโซเชียลมีเดียเลย
แล้วส่วนกรณีคุณแอนนากับคุณฮิปโปล่ะคุณแม่

ให้ข่าวเรื่องคุณแตงโมเนี่ยนะครับบอกเขาไปแล้ว
ซึ่งตอนนี้แอนนาก็ขอถอนตัวเรื่องการจัดงานศพไปแล้ว

ส่วนฮิปโปล่ะฮิปโปก็คุยทางโทรศัพท์กับแม่แล้ว
ฮิปโปก็ขอโทษคุณแม่นะฮะ

คุณแม่ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะต้องถามแบบนี้
คุณแม่บอกคุณแม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับคุณฮิปโปครับ
ค่ะ แอนนาเนี่ย
ขอโทษคุณแม่ทางโทรทีวีแล้วเมื่อวันนั้น ขอโทษคุณแม่แล้ว แล้วก็บอกว่า น้องน้องโมเนี่ยรักคุณแม่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนนาก็รักคุณแม่ด้วย
ขอโทษคุณแม่นะคะ ด้วยความที่เออไม่คิดก่อนว่าต้องบอกคุณแม่ว่าเพราะเรื่องงานย้ายสถ
ที่มันเรื่องใหญ่ส่วนส่วนที่โปเนี่ยเมื่อกี้คุยกันแล้ว คุณแม่ก็ให้อภัยเข้าไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่ค้างไว้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี้คุณแม่ตอบทุกประเด็นเลยนะ
ส่วนกระแสข่าวว่าคุณแม่เข้าไปอยู่ที่บ้านของคุณแตงโมแล้วล่ะ
รวมถึงข่าวที่คุณแพทย์นับประพาบอกว่า
มีข่าวจากวงในเล่ากันว่าคุณแม่ไปหยิบของในบ้านคุณแตงโม

บอกว่ายังไม่ได้เข้าไปในบ้านของคุณแตงโม
แต่เอาทรัพย์สินมาก็แค่กุญแจรถกับโทรศัพท์มือถือ
อย่างอื่นเนี่ยไม่เคยเอาออกมานะ
ส่วนกระเป๋ากุชชี่นะครับ
ก็เป็นของคุณแม่เองไม่ใช่ของคุณแตงโม
อยากถามคุณแพทย์เหมือนกันว่าเอามาจากไหน
ส่วนตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็ยังอาศัยอยู่ที่คอนโดมิเนียมนะครับ

ที่ก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสงสัยว่า
ไอจีของคุณแตงโมทำไมรูปมันหายทำไมมีใครลบ
คุณแม่ให้สัมภาษณ์นะฮะบอกว่าไม่รู้เลยว่าใครลบ

แต่ต่อมามีคนมาบอกว่าคุณแม่เล่นไอจีนะ

อกจากนั้นยังมีข่าวว่าแม่ขอรหัสโทรศัพท์จากแฟนของแตงโมด้วย
คุณแม่ยอมรับว่าคุณแม่เล่นไอจีจริง
แต่ไม่ได้เล่นนานแล้วตั้งแต่คุณพ่อโสพลเสีย
ซึ่งหลังเกิดเหตุแม่ก็โทรศัพท์นะฮะ

แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปลบรูปในไอจีของคุณแตงโม
แล้วก็ให้โทรศัพท์กับตำรวจไปแล้วด้วย
คุณแม่ยังเล่าถึงเหตุการณ์เมื่อวานที่ไปให้สัมภาษณ์นะฮะ
คุณหนุ่มกัญชัยแล้วก็ต้องหนีขึ้นรถไปเนี่ย
แม่บอกว่าเป็นเพราะพี่หนุ่มไม่อยากให้ไม่ได้อยากให้สัมภาษณ์นะครับ
ไม่อยากให้สัมภาษณ์สื่อก็เลยเตรียมรถจะไปส่งคุณแม่
อยากให้แม่ออกมาจากจุดนั้นโดยเร็ว
ซึ่งทั้งการสัมภาษณ์ในรายการแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย

เพราะเข้าใจในการทำหน้าที่ยืนยันว่า
คุณแม่ก็ไม่ได้หนีสื่อมวลชนเหมือนกัน
เพราะคุณแม่เองจริงก็มีอาชีพสื่อสารมวลชนมาก่อน
นี่คือการที่คุณแม่พนิดาออกมา
ชี้แจงในประเด็นข้อสงสัยต่างที่สังคมออนไลน์
สงสัยหลังจากไปออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัย คือ